อีกหนึ่งเรื่องค่ะใครรอกันอยู่สำหรับ

รออยู่ค่ะแต่ยังไม่ได้จองนะแต่รออยู่
ข่าวร้ายค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้เพิ่ง ประกาศว่า อ้าว
เลื่อนวันส่งมอบเพราะมีปัญหาเยอะ

รอไหมยังรออยู่ไหม ดีแล้วดีนะเนี่ยที่ยังไม่ได้จองไว้

ว่าทางบริษัทจำเป็นต้องเลื่อนการรับมอบออกไปจากเดิม
ที่จะส่งมอบภายในวันที่ สอง แล้วก็ สี่ กันยายนเนี่ยนะคะ

อเมริกาเขาเปิดกันไปส่งมอบตั้งแต่ประมาณกลางๆสิงหา
ไทยเลื่อนมาแล้วรอบแรกเป็น สองถึงสี่ กันยาเตรียมได้รับจริงๆ

ปรากฏโพสต์เมื่อคืนอ้าวไม่ได้นะคะ
ถ้าผู้ใดยังคงรอรับสินค้าจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สองพัน บาท
แล้วก็มอบไปเลยนะคะสำหรับชุดอุปกรณ์เสริมมูลค่ากว่า สามพัน บาท
และถ้าใครต้องยกเลิกการจองก็ทำได้เหมือนกัน
สามารถติดต่อร้านค้าที่สั่งจองไว้ได้
ถึงภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะคะ
ทั้งนี้ประเด็นเนี่ยเขามีรายงานมาว่า
ตั้งแต่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมารวมไปถึงกลุ่มประเทศแรก

โพสต์ร้องเรียนในสังคมออนไลน์แล้วถึงเจ็ดเหตุการณ์
โดยมีการอ้างว่าขณะชาร์จแบตเตอรี่อยู่เกิดระเบิดขึ้น
ส่งผลให้ตัวเครื่องได้รับความเสียหาย
ซึ่งเรื่องนี้สร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นอย่างมากนะคะ

ก็เคยมีประเด็นว่าปากกาติดเครื่อง
รูปนี้มีคนมาโพสต์เหมือนกันว่าปากกาก็ยังมีปัญหา
ประกอบกับที่หนักกว่าคือเครื่องระเบิด

นี่ไงอันนี้ติดเครื่องแต่คนละความหมาย

ลืมไปแล้วว่ามีปากกาหรือ เปล่านะคะ แต่ว่าเนี่ย เออ
ไม่น่ามี เกิดเหตุแบบนี้เนาะ
ถูกไม่น่ามีความผิดพลาดเรื่องของแบตเตอรี่ได้
อะไรต่างๆแล้วอาจจะแบบ เป็นไปได้ อ่า

แล้วแน่นอนเครื่องรุ่นนี้เนี่ยคือกันน้ำกันฝุ่น

เรื่องของ การระบายความร้อนอาจจะ มีด้วย แน่นไปเออ
คือเรื่องของระบบระบายความร้อนก็คือทำได้ดีมาก
หน้าจอใหญ่กว่าด้วยมีปากกาด้วย

ออกไประบายทางไหนได้บ้างเนาะกันทั้งน้ำกันทั้งฝุ่น
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณโซเฟียคิมนะคะตัวแทนฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทซัมซุง
ก็ชี้แจงกับสำนักข่าวต่างประเทศ
บอกว่าทางบริษัทเนี่ยยังไม่มีนโยบายในการหยุดจำหน่ายหรือหยุดส่งสินค้านะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ส่งเครื่องกลับไปตรวจสอบคุณภาพแล้ว
เพื่อให้ทราบสาเหตุของการระเบิดที่แน่ชัดต่อไปนะคะ
หุ้นตกตอนนี้ซัมซุงฮวบฮาบเลย

เพราะว่าเขาอัดฟีเจอร์มาสวยจริง
ปันใจไปให้ ดันมาระเบิดก่อนวัน เปิด อ้อ

เดือนนี้ด้วย อะไรจะประจวบเหมาะขนาด นั้น มัน ใช เอาแล้วไงเอาแล้ว ไง เจ็ด กันยาย่ นคือ วันใช่

จับตาดูค่ะน่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะคะ